คุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้กับพรุ่งนี้
กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนเรื่องของฝนฟ้าขนอง

อันนี้ประกาศให้ทั่วทุกพื้นที่ทุกภาคของประเทศไทย
ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็อีสาน
ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษเลยนะคะ

ก็เกิดปัญหาน้ำท่วมน้ำท่วมหนักเลย

นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
พร้อมด้วยนายวิทยาจันฉลองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
ก็ต้องมีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์
ปัญหาอุทธกภัยที่เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนคร
โดยเฉพาะหนึ่งจุดสำคัญหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ

ถามว่าทำไมต้องลงไปที่สนามบิน
ก็เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาสกลนครสนามบิน

แต่ในปีนี้ภาพรวมคุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อน
ปริมาณน้ำที่เข้าสนามบินแล้วก็บริเวณโดยรอบ
ทั้งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยสายขมิ้นลำห้วยสมอ
แล้วก็น้ำจากเทือกเขาภูพาล
น้อยกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา

หรือว่าใครที่ต้องเดินทางไปธุระไปเที่ยวที่สกลนคร
ตอนนี้ยังคงเบาใจได้นะคะ
อกจากนี้ยังมีการเตรียมการป้องกันปัญหาน้ำท่วม

ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ตั้งแต่ปีที่แล้วนั้นก็มีการขุดลอกนะครับ
ก็ขุดลอกสองข้างรันเวย์นะครับ
แล้วก็ทางทางน้ำออกนะครับก็มีการเคลียร์
รวมทั้งท่อลอดที่ลอดใต้ใต้รันเวย์นะครับ
อันนี้ก็ได้ทำไปล่วงหน้าแล้ว
แล้วก็ขณะนี้ก็คอยเฝ้าระวังระดับน้ำ
ซึ่งอยู่ในภาวะปกติระดับน้ำภายในสนามบินนะครับ
อีกหนึ่งจุดที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนะคะก็คือแม่น้ำโขงค่ะ
ที่จังหวัดน้องคายนี่นะคะสถานการณ์น้ำโขงในวันนี้ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าในส่วนของอุทธกวิทยาน้องคาย
สามารถวัดระดับน้ำได้ที่ เก้าจุดหกสอง เมตร
อันนี้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานตอนเช้า ศูนย์จุดสามหก เมตร
แต่ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งก็คือ สองจุดห้า เมตร
ซึ่งระดับน้ำลดลงเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แตะระดับที่ สิบ เมตร
ด้านนายรณชัยจิตวิเศษผู้ราชการจังหวัดน้องคายบอกว่า
สถานการณ์น้ำโขงในช่วงนี้ต้องมีการเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ
เพราะว่าระดับน้ำผันผวนเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง
แล้วก็ที่สำคัญน้ำไหลเชี่ยวด้วย
ซึ่งตอนนี้ได้มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ท้องถิ่น
เฝ้าระวังกันเป็นพิเศษมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
คือติดตามสถานการณ์รายชั่วโมงเลยเนี่ยนะคะ
ที่สำคัญรอฟังประกาศจากทางจังหวัด
หากมีระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นจนถึงจุดวิกฤตประมาณ สิบเอ็ด เมตรค่ะ

พบว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับมีมวลน้ำจากห้วยยางจังหวัดสกลนคร

ทำให้น้ำตอนนี้ก็ยังคงท่วม
ถนนสายโพนสว่างอำเภอเขาวง
ยังบ้านโนนสาลาตำบลภูแล่นช้างอำเภอนาคู
ระดับน้ำสูงขึ้นอีกสักประมาณสามสิบเซนติเมตร

กระแสน้ำก็ไหลเชี่ยว
นะคะน้ำคือลักษณะมีสีขุ่น
มีแนวโน้มที่ระดับน้ำจะไหลท่วม

เจ้าหน้าที่ก็จะมีการปิดกั้นเส้นทาง
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่
นอกจากนี้ค่ะพอไปดูน้ำ
น้ำในอ่างเก็บน้ำลำพยังตอนบน
รวมถึงลำห้วยต่างมีปริมาณน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้น้ำเอ่อท่วมพื้นที่นาของชาวบ้าน
ทั้งสองอำเภอได้รับความเสียหาย

เจ้าหน้าที่จึงมีการฝากเตือนนะ
เตือนประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวัง
แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเอา